มีแม่บ้านรีสอร์ทที่หนองคายนะครับเลิกงานก็ขับรถจะไปสวนนะฮะ
ตอนที่ขับอยู่เนี่ยคุณเขียนมาสอนคือมันมีกลิ่นเหม็นเหมือนกับกลิ่นไฟไหม้
แล้วควันก็พุ่งขึ้นมาก็รีบดับเครื่องแล้วออกจากรถ
โอ้โหทีนี้ไฟลุกท่วมเลย แป๊บเดียว นี่ออกมาทันนะ โอ้โหทั้ง คัน
แก๊สฮะคันนี้ รถคันนี้ใช้มาประมาณยี่สิบเจ็ดปีแล้วฮะ
โตโยต้าโคโรนา ไม่ใช่ไวรัสโคโรนา
อันนี้สายพันธุ์เก่า รถรุ่นเก่ารุ่นนิยมสมัยก่อน
โคโลล่าคืออันติส เขาเป็นเขาเป็นโฉมตามวิวัฒนาการ
นะฮะอันนี้ยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าผมเทียบรุ่นผิดก็ท่านผู้ชมบอกมาได้
ที่เกิดเหตุนะครับถนนมิตรภาพหนองคายอุดรธานีนะครับ
ห่างจากด่านตรวจหนองสองห้องเพียงเล็กน้อยก็มีไฟลุกไหม้
แต่ตอนนี้เป็นสีนี้ไปแล้วนะครับต้องฉีดน้ำดับเพลิงนะครับ
แต่ว่าก็เสียหายทั้งคันแล้วเจ้าของรถชื่อนางจวนจิตพมรสิริอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวอำเภอเมืองหนองคายนะครับเจ้าของรถบอกว่า
ทำงานเป็นแม่บ้านรีสอร์ทแห่งหนึ่งในตัวเมืองหนองคาย
หลังเลิกงานนะครับก็ขับรถจะไปสวนที่บ้านสร้างพอก
วันนี้เงินเดือนออกก็เอาเงินเดือนเอาไว้ในรถด้วยนะ
ได้เงินเดือนมาเก็บไว้ในรถด้วย พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ขับรถมาได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วมีควันพุ่งออกมาจากห้องเครื่อง
ก็รีบดับเครื่องยนต์แล้วก็วิ่งลงมาจากรถ
แป๊บเดียวไฟลุกไหม้พลุบขึ้นเลย
ที่สำคัญก็คือนอกจากรถแล้วเงินเดือนฮะ ใส่ไว้ในรถเหรอ
เงินเดือนสดเพิ่งรับมาวันนี้ครับ
ใส่ไว้ในรถไหม้ไปด้วยครับ
ใช้แก๊สมาตลอดนะครับ แต่ก็เอานะอย่างน้อยก็ปลอดภัย
ทรัพย์สินเงินทองก็ของนอกกายก็หาใหม่
สาเหตุก็คาดว่ามาจากระบบแก๊สขัดข้อง
หรือไม่ก็เรื่องของสายไฟในรถมันเก่าชำรุด